ตอนนี้กว่า สี่สิบ หน่วยงานนะคะ
ที่ร่วมแรงแล้วก็ร่วมใจกัน
ในการที่จะช่วย สิบสาม ชีวิตนี้ออกมาจาก
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนให้ได้ค่ะ
โดยมีทั้งคนกำลังพล
อุปกรณ์ทุกอย่างในการที่จะช่วยชีวิตสิบสามคนนี้

ตอนนี้นำกำลังตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรสวน
ไปสำรวจพื้นที่บนถ้ำดอยผาหมี
ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
พร้อมอุปกรณ์การเดินป่าเชือกโรยตัว
สำหรับการค้นหาปล่องอากาศ
ที่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำคัญค่ะ
รวมถึงยังมีการเตรียมเสบียงอาหารที่จะหย่อนลงไปในถ้ำ
เพื่อพิสูจน์ทราบว่าเด็กยังอยู่ข้างใน
และมีการเตรียมสั่งกำลังตำรวจตระเวนชายแดนเพิ่ม
เพื่อเดินเท้าเข้าสำรวจแล้วด้วยนะคะ
โดยการสำรวจครั้งนี้ก็คือต้องการค้นหาค่ะว่า
ชีวิตนี้ติดอยู่ที่ส่วนไหนบริเวณไหน
และหาวิธีการส่งสัญญาณด้วยการส่งน้ำหรืออาหารลงไป
ถ้าหากว่ามีการดึงอาหารหรือน้ำออก
นั่นหมายความว่าเด็กและโค้ชอาจจะอยู่ตรงจุดนั้น
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเจอแล้วจริง
เราจะได้หาวิธีโรยตัวเพื่อเข้าให้การช่วยเหลือจากด้านบนได้

พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
หรือว่าหน่วยซิลขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่ภายในถ้ำ
และมีข้อความเขียนเอาไว้ว่า
ชั่วโมงในถ้ำเพิ่งได้ออกมาอัปเดตข้อมูล

หน่วยงานกำลังเร่งหาทางดึงน้ำออกจากถ้ำให้เร็วที่สุด
แข่งกับน้ำที่ไหลเข้าถ้ำมาเร็วและมากขึ้นทุกชั่วโมง

ได้สรุปปฏิบัติการของหน่วยซิลภายในถ้ำเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ

ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการ

เดินนำชุดปฏิบัติการเดินทางเข้าถึงโถงที่สาม

โดยใช้เวลาจากปากถ้ำหลวงถึงสามชั่วโมงด้วยกันค่ะ

แล้วก็เป็นการปฏิบัติการร่วมกับกำลังพลจากมณฑนทหารบกที่ สามสิบเจ็ด
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแม่สาย

เพื่อเร่งเดินสายไฟแล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำภายในโพรงถ้ำ
ซึ่งน้ำก็ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วชั่วโมงละสิบเซนติเมตรนะคะ

พักแล้วก็ปฏิบัติต่อในช่วงเช้า

ค่ะก็เจาะประมาณสัก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กิโลเมตร

ตอนนี้น้ำจากภูเขาไหลลงมาสมทบในถ้ำจำนวนมาก
ทำให้ภายในถ้ำบางจุดมีน้ำท่วมสูงถึงเพดาน
ในพื้นที่ก็ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง

เจ้าหน้าที่ได้เดินสายไฟและติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วเสร็จ
ตรวจสอบตัวเครื่องสูบน้ำแต่ตัวเครื่องยังคงมีปัญหา
ก็เลยไม่สามารถทำงานได้เพราะกำลังไฟฟ้าต่ำ
ไปสองชั่วโมงเวลาตีสามเครื่องสูบน้ำทำงานได้แล้ว
แต่กำลังยังไม่เพียงพอที่จะทำให้น้ำลดได้
พอตีสี่สี่สิบห้านาทีฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่อง
น้ำได้ท่วมมาถึงโถงสามก็เลยต้องย้ายจากโถงสามกลับมาที่โถงสองก่อน
น้ำสูงขึ้นประมาณสิบห้าเซนติเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้ก็เป็นสรุปปฏิบัติการที่อยู่ภายในถ้ำของหน่วยซิล
จากเพจรวมพลคนรักทหารเรือนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีกระแสข่าวออกมาว่า
โอ้โหหน่วยซิลเข้าจากโถงสามทะลุไปถึงทางพัทยาบีชแล้ว
แต่ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ทางผู้บัญชาการก็บอกว่า
ยังไม่จริงนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ย
ติดปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของน้ำที่มันท่วมขึ้นมาที่โถงสาม
ทำให้แทนที่จะเข้าไปถึงตรงพัทยาบีช

วันนี้ก็ต้องเริ่มปฏิบัติการกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ